ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นกับนางสมใจนามสมมุติ
ขณะปั่นจักรยานเข้าหมู่บ้านในพื้นที่เขตบึงกลุ่มกรุงเทพ
จู่คนร้ายขับรถเก๋งมากันสองคน
รถกระจกประตูฝั่งด้านหลังคนขับ
แล้วลั่นไก่ยิงนางสมใจหนึ่งนัด
และพยายามยิงซ้ำแต่ไม่โดน

นางสมใจนอนร้องคลวนคลางด้วยความเจ็บปวด
ก่อนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและรอดชีวิตมาได้
คดีนี้ผู้บาดเจ็บมั่นใจว่า
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน
และไม่รู้ปมสังหารครั้งนี้มาจากอะไร

จนได้ข้อมูลว่านางสมใจ
มีลูกสาวชื่อนางสาวส้มนามสมมุติ
และทั้งคู่มักทะเลาะกันอยู่บ่อยครั้ง
ก่อนที่นางสมใจจะถูกยิง
เคยพบว่าน้ำแดงที่ดื่มเป็นประจำ
วางอยู่บนหลังตู้เย็นมีกลิ่นแปลกๆ

ไม่นานมีมดมาตอมปรากฏว่ามดตาย

นี่จึงกลายเป็นเบาะแสสำคัญที่ทำให้ตำรวจตามหาคนร้าย
โดยใช้เวลารวบรวมข้อมูลและพยานหลักฐาน สี่สิบเก้า วัน
จึงขอสารออกหมายจับและข้อควบคุมตัวนางสาวส้ม

และสารภาพออกมาหมดเปลือกว่า
ต้องการเงินไปช่วยเหลือนายกิติพงศ์หรือไม่
แฟนนุ่มที่ถูกตำรวจสนลำปิชี

และอยู่ในเรือนจำกลางมีนบุรี

ทำประกันชีวิตไว้สามกรมธรรม์ฉบับละหนึ่งแสนบาท
และยังมีที่ดินต่างจังหวัดอีกราวห้าสิบไร่

ซึ่งตนเองจะได้เป็นผู้รับมอบมรดกหลังแม่เสียชีวิต
จึงตัดสินใจจ้างวานนายดาวที่เป็นเพื่อนกับนายใหม่
กับนายประเชิญในราคา สองแสน บาท
ก่อนโทรไปหาเพื่อนแม่เพื่อเช็คข้อมูลจนรู้ว่า
แม่กำลังปั่นจักรยานกลับบ้านตอนสองทุ่ม
แล้วโทรไปบอกให้มือปืนตามฆ่าแม่ตัวเอง
ต่อมาตำรวจสามารถคุมตัวมือปืนทั้งสองคนได้
ก่อนนำไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
โดยนายดาวทำหน้าที่ขับรถเก๋งสีเทา
ส่วนนายประเจิญนั่งอยู่เบาะหลัง
เมื่อเจอเป้าหมายจึงยิงใส่หนึ่งนัด
จนนางสมใจล้มลงไปกองที่พื้น
แล้วยิงซ้ำอีกหนึ่งนัดแต่ไม่โดน
ก่อนที่นายดาวจะเร่งเครื่องขับรถหลบหนีไป
คดีนี้นางสาวส้มถูกแจ้งข้อหาจ้างวาน
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน

ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
ร่วมกันมีอาวุธและกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
และพกพาไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แต่คดีนี้ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การ
เพราะน่าจะมีผู้บงการอยู่เบื้องหลัง
โดยเฉพาะนายใหม่แฟนนุ่มที่ต้องคดียาเสพติด
จากการตรวจสอบประวัติพบว่านายใหม่
มีประวัติต้องค้ายาเสพติดในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า

ส่วนนางสาวส้มไม่เคยมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
และเคยพยายามห้ามแฟนนุ่มไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกด้วย
คดีนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับคนในสังคม
โดยเฉพาะผู้เป็นแม่ที่มอบความรักอันบริสุทธิ์ให้กับลูก
เช่นเดียวกับนางสมใจที่พร้อมจะให้อภัยลูกสาว
แม้จะเป็นคนจ้างวันฆ่าตัวเองก็ตาม